ปกติแล้วนะฮะปิ่นโตเถาหนึ่งก็จะมีสักสามชั้นสี่ชั้น
อย่างมากก็สี่ชั้นอะใช่ค่ะก็ถือว่าสูงแล้วสูงแล้ว
ในการแบบใส่ข้าวของไปกินข้าวหรือว่าไปวัดไปวาก็ตามที
กับข้าวหนึ่งชั้นหนึ่งเถาข้าวหนึ่งชั้น
แล้วก็กลับอีกสามอย่างนี่เยอะแล้วนะเยอะนะ
ทำไมคุณให้มากกว่านี้ผมให้มากกว่านี้ที่อ่างทองเขามีสิบห้าชั้น
โอ้โห ยาว แล้วผู้เฒ่าผู้แก่เขาแบกสองสองข้างนะสิบห้าชั้น หาบ
หาบเออหาบไปวัดนี่ไปวัดไปทำบุญ โอ้โหชนะเลิศครับ ค่ะ
สิบห้าชั้นขนาดนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาได้แบบท่วมท้นนะครับ
ปิ่นโตสูงสิบห้าชั้นยาวกว่าหนึ่งเมตรสองเถาที่นางผ่องศรีพลแต้ม
เป็นชาวบ้านตำบลบ้านแหอำเภอเมืองอ่างทองเขาใช้หาบใส่อาหารคาวหวานไปทำบุญสงกรานต์ที่วัด โพวง
ใครจะช่วยแกะออกมาเนี่ย สูงจังเลย นะในขบวนเนี่ย ค่ะ
นอกจากจะมีผินโตเถายาวแล้วยังมีชาวบ้านร่วมกันหามกระจาดใส่ของไปทำบุญด้วย

ก็เป็นการสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมไปตามประเพณีของโบราณของชาวอ่างทองที่นี่
แม่ทีนี้อยากรู้เหมือนกันอยากไปถามคุณป้า

พี่ที่หาบเขาเหลือเกินว่าเอ๊ะที่หาบเนี่ยคือเขาได้แรงบันดาลใจจากไหน
คือคนอื่นเขาหาบเป็นกระจาดถูกไหมคุณ
เออแล้วเนี่ยแบบเป็นเถาปินโตคือมองไปปุ๊บแล้วสะดุดตาสุด

ใช่คุณพี่เขามีไอเดียหรือมีแรงบันดาลใจจากไหนไหมคุณ
เขาบอกว่าคือที่สั่งทำปินโตสูงสิบห้าชั้นเนี่ยเพราะว่าคือเธอหากกระจาดแบบทั่วไปไม่เป็น

ก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดนำอาหารคาวหวานใส่กระจาดมันจะหก

คือถ้าเกิดเขาหามันจะโยกเยกโยกเยกคือเดินไม่เป็น
คุณคุณเห็นกระจาดไหมล่ะพอกระจาดมันมันกว้างแบบนี้บางทีมันเอียงบ้าง

แต่ถ้าเกิดเป็นปิ่นโตมันปิดหมดไงมันมิดชิด
ไม่ว่าจะเดินโยกยังไงมันก็ไม่หกหรอกเขาเลยคิดใช้ปิ่นโต
เอาสองเถาแล้วกันเอาสักสองเถาสิบห้าชั้นไปทำบุญแล้วกัน
แต่อาหารที่อยากจะเอาไปทำบุญเขามีหลายอย่าง
ถ้าเกิดปินโตเอ๊ะสามชั้นสี่ชั้นมันก็ใส่ไม่พอไม่ได้บุญไง
เอามาเนี่ยสิบห้าชั้นนี่แหละใส่มาทุกอย่างเลย
คนเห็นก็โอ๊ยฮือฮามากเลยต่างพูดกันบอกว่า
โอ้โหปินโตสองแถวนี้ทำบุญเลี้ยงพระอิ่มทั้งวัดเลย
ใช่ค่ะนี่คือนับให้กับผู้สื่อข่าวดูแหม่เสียดาย
ไม่ให้เขาเปิดให้ดูบ้างแต่ละชั้นข้างในจะมีอะไรบ้าง

ไม่แน่ใจ อาจจะไม่ซ้ำก็ได้นะ นะครับ